เขาจะแต่งงานกันแล้วนะคะเห็นว่าได้เลิกได้ยามกันแล้วนะคะ
อะไรยังไงตอนนี้เข้ามากันถึงไหนแล้วนะคะ

นะคะก่อนหน้านี้ที่ที่ฉันพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าวันที่ สิบเอ็ด

ดีของทั้งคู่ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
นะคะซึ่งทั้งคู่ก็ได้มาเปิดใจ
เมื่อวานก็โอ้ขึ้นหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งกันใหญ่โตเลยเอาเป็นว่าเราไปฟังรายละเอียดทั้งหมด
จากปากคู่รักคู่ใหม่
เขาไม่ได้คู่เก่าคบมานานแล้วแหละแต่จะแต่งงานแล้วแหละไปฟังเลยค่ะ
ตามที่สัญญาไว้ครับว่าวันนี้จะมาบอกว่าเลิกแต่งงานของเราคือเมื่อไหร่ครับครับผมก็
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับปลายปีนี้ครับ

ก็มีคุยกันเรื่อยมีเตรียมงานกันคร่าวมากกว่า
ต้องบอกว่าเป็นงานของเราเป็นงานแบบเรียบง่ายค่ะ
จริงก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากดังนั้นก็ค่อยทำไป
ก็คิดว่าน่าจะทันได้บอกในส่วนที่สำคัญอย่างพวกเรื่องชุดเรื่องอะไรกับพี่ที่เราแบบรักและเคารพแล้วค่ะ

เราสองคนไม่ใช่สายปาร์ตี้ เลยไม่ถนัดกับตรงนี้ค่ะ
แล้วก็อยากให้มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นประเพณีไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เช้าเที่ยงแล้วจบเลยค่ะ ไม่มีงานตอนเย็
ไม่มีปาร์ตี้กลางคืนครับคือของเรา
อย่างที่บอกครับว่าเราก็จะง่ายสบายแล้วก็อยากให้ช่วงเช้านี้ก็จะเป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ
ที่เราเคารพรักอะไรอย่างเงี้ยพอช่วงเที่ยงก็จะเป็นแบบเพื่อนๆเป็นพี่ๆสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่เราจะจะเชิญมาครับ
รู้แล้วบอกไปสักพักก็จะเลื่อนไปห้าเลขนะคุณผู้ชมค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะคะ